คุณผู้ชมครับการเมืองวันนี้ต้องบอกว่าแต่ละพักนั้นโหยหาคะแนนกันสุดครับ
ถึงขั้นก็ต้องมีการเกทับบัฟกันแหลกแล้วก็พยายามที่จะเคลมว่าเป็นผลงานของตัวเอง
กับการทำงานในช่วงที่ผ่านมาอย่างสองปสองลุงของเราตอนนี้ก็พยายามตีกินกันสุดๆนะครับ
เพื่อเคลมว่าใครจะแน่กว่ากันติดตามจากรายงานครับ
จะเรียกว่างามหน้าหรืองามไส้ดีล่ะเมื่อสภาผู้แทนราชดร
ผู้ทรงเกียรติของไทยแลนด์ที่วันนี้ต้องประชุมเพื่อเร่งพิจารณากฎหมายที่ค้างอยู่อีกจำนวนมาก
ให้เสร็จก่อนปิดสมัยประชุมแต่กว่าจะอันเชิญบรรดาสอสอให้เข้าประชุมได้
ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงพอเปิดประชุมเพื่อพิจารณาเรื่องพรบกัญชาต่อเท่านั้น
ประชุมก็ไม่ครบทำให้ต้องปิดสภานับเวลารวมแล้วไม่เกินห้านาที
แม้วิบรัฐบาลจะแก้ต่างว่าน่าจะเป็นความจงใจใส่เกียร์เบรกพรบกัญชา
แต่ประชาชนที่ทำงานเสียภาษีให้รัฐเอาไปจ่ายเป็นเงินเดือนคงต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าทำงานไม่คุ้มค่า
ขณะที่ฝ่ายสองลุงก่อนหน้านี้ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ลางานครึ่งวันไปเปิดตัวกับพักรวมไทยสร้างชาติ
จึงไม่แปลกที่ลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีจะขอลางานครึ่งวันบ้าง
นี้นอกจากเป็นการไปตัดหน้าน้องตู่ที่จะไปในวันพรุ่งนี้แล้ว
ยังตีกินหวังคะแนนด้วยการจะเพิ่มเงินในบัตรสวัสดิการแห่ง
รัฐเป็นเจ็ดร้อยบาททันทีหากได้เป็นรัฐบาล
เรื่องนี้ทำให้ขุนพลคู่กายบิ๊กตู่อย่างนายธนกรวังบุญคงชนะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีต้องออกมาบอกทำนองที่ว่า
อย่าขี้ตูสิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลั่นมาจากสมองของนายกนะ
ไม่ใช่ของลุงป้อมสักหน่อย
โครงการ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเริ่มดำเนินการครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
โดยแล้วก็ทำมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกลาโหมเนี่ยนะครับ
เป็นผู้ที่ให้แนวคิดเพื่อยกระดับประสิทธิภาพการจัดสรรสวัสดิการของประเทศไทย
ขณะที่ตัวเต็งอย่างพักเพื่อไทยไม่สนว่าใครจะมีแท็กติกอย่างไร
ยังคงพุ่งเป้าแลนด์สไลด์ไม่เปลี่ยนแปลง
เพราะเชื่อว่าเป็นหนทางเดียวที่จะทำการพลิกฟื้นประเทศได้
และยังไม่สนใจกับไมตรีที่พักพลังประชามรัฐยื่นมา
จนกว่าการเลือกตั้งจะจบลง
การก้าวข้ามความขัดแย้งเป็นเรื่องดีนะคะ
แต่อันนี้เนี่ยเราก็อย่างที่เคยสัมภาษณ์ไปครั้งที่แล้วว่า
เพราะว่าต้องการจะทำให้นโยบายทุกอย่างเกิดขึ้นจริง
บอกประชาชนไปก็อยากให้เกิดขึ้นจริงตามนั้น
แม้ตอนนี้จะยังไม่ชัดเจนว่าพลเอกประยุทธ์จะเลือกยุบสภาในวันไหน
แต่ชั่วโมงนี้ทั้งซีกรัฐบาลและฝ่ายค้านไม่มีใครสนใจแล้ว
แต่ละพักต่างชิงความได้เปรียบทุกอนู
อะไรที่ได้ประโยชน์กับตัวเองก็ต้องเอามาใช้ให้หมด
ฉะนั้นคงไม่มีรายการแต่งตั้งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
จากพักรวมไทยสร้างชาติเพิ่มขึ้นมาอีกสองคนแน่
ทั้งที่อายุรัฐบาลเหลือเวลาแค่สองเดือนเท่านั้น ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน